ทำตา น้องอายุสามสิบ สามสิบ ยังสวย เดี๋ยวสามสิบยังเนี่ย น่าจะเกินเยอะละ สวัสดีครับสวัสดี คนนี้ สิฮะน้อง เอ๋ย ไม่บอก ไม่บอก ว้าย โทษครับโทษทีฮะคนไหนสวยที่สุดครับที่นี่ฮะ คุณ มิ้นใช่ไหมครับคุณก๊อฟครับสวัสดีคน ไหนก็ต้อง คนนี้ สิคะ
สวัสดีครับพี่ โอ้โห ติดตามตลอดเลย จะไม่ติดตามได้ยังไงคะ เราอยู่รายการเดียวกัน
ใช่ใช่ลืมไปนะครับ โอ้ลืมแบบนี้ก็ได้
มุกอย่างนี้ก็มีด้วยไงเอาเวลานี้แหละครับ

สี สี สี

พูดเร็วไปนะครับขอใหม่นะครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
อารมณ์นะครับเมื่อสักครู่นะครับเจอคนสวยนะครับ
อยู่ในอารมณ์ข่าว เราก็ต้องดูคนสวย
ผมติดตามตลอดสีสันก็เหมือนกันแหละครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าคนกันเองทั้งนั้นนะครับน่ารักแบบนี้คุณมิ้นสุดสวย
คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องต่อไปนี้นะครับ
เรื่องของเคนายนะครับอยู่กับครูฝึกนะครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ ระเบียบวินัยต้องมาก่อนเราทำงานเป็นทีมต้องเตรียมพร้อมเรื่องสุขภาพนี่ก็สำคัญนะวิดพื้นต้องเป็นระเบียบเลยหน่วยเคนายของเราเตรียมพร้อมเสมอครับคุณ
และพี่น้องครับ เลิกเรียนแล้วครับคุณพ่อ บอกให้ทำการบ้านให้จบ
เราก็ติดเล่นไลน์กับเพื่อนๆยุคนี้เป็นยุคดิจิตอล
หลบพ่อเล่นดีที่สุดแต่ขอบอกนะคะ
ไม่ใช่เรื่องดีนะคะเด็กต้องทำการบ้านให้เสร็จซะก่อน
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วทำการบ้านต่อ
เราขยันอยู่แล้วเด็กสร้างชาติยุคนี้
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดค่อยๆหอมค่อยๆกิน
ได้กลิ่นช็อกโกแลตเมื่อไหร่ หิวหิวค่อยๆบรรจง
เฮ้อหมดกันขาใครเนี่ยขาใครขาใคร
หมดกันช็อกโกแลตฉันอดกินเลยเจ้าเหมียว
เทคนิคใหม่ของแตงโมปั่นเจาะรูให้ลึกสองรู
เสร็จแล้วก็แห่เครื่องตีเครื่องปั่นเข้าไปในเนื้อแล้วครับผม
ตีให้ละเอียดแล้วครับตีเรียบร้อยใช้เชือกฟาง
ร้อยหูเป็นอันเสร็จพิธีครับใส่หลอดดูดเข้าไป
ไม่ต้องใช้แก้วหิ้วแตงโมไปไหนต่อไหนได้เลย
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
ปัจจุบันนะครับแตงโมพัฒนาไปเยอะนะครับ
แตงโมหวานๆรสโตๆแบบนี้แหละครับรสหวานๆน่ารักนะครับ
หิวเลยครับผม สีสันข่าวเช้ากับวันศุกร์แบบนี้
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ